มีการออกมาวิพากษ์วิจารณ์ในประเด็นนี้โดยเฉพาะในสังคมออนไลน์พูดถึงกันเยอะเลยนะคะ
นอกจากจะวิจารณ์ฝั่งไทยแล้ว
วิพากษ์วิจารณ์การทำงานของรัฐบาลกัมพูชาเองด้วยค่ะ
ทำให้ล่าสุดนายกรัฐมนตรีของกัมพูชานั้น
ก็ต้องมีการออกมาชี้แจงเรื่องนี้ค่ะ
สมเด็จฮุนเซนนายกรัฐมนตรีของกัมพูชา
เปิดเผยผ่านเฟซบุ๊คส่วนตัวเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา
หลังจากที่เกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์ในเครือข่ายสังคมออนไลน์
โดยเฉพาะการถูกตั้งคำถามถึงท่าทีของรัฐบาลกัมพูชา
ต่อการเสนอหน้าตสินประเภทโขน
เป็นมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ของยูเนสโก
โดยปฏิเสธข้อกล่าวหาว่าทางการกัมพูชาไม่ได้ดำเนินการใดๆ

เพราะว่ารัฐบาลโดยกระทรวงวัฒนธรรมของกัมพูชาก็กำลังวางแผน
ผลักดันศิลปะการแสดงชนิดนี้สู่ยูเนสโก้
เช่นเดียวกับโฆษกระทรวงวัฒนธรรมของกัมพูชาที่บอกว่า
ทางการกัมพูชาเริ่มเตรียมการด้านเอกสารในเรื่องนี้แล้ว
โดยย้ำว่ากัมพูชามีแต้มต่อในเรื่องนี้
เนื่องจากว่าในปัจจุบันไทยยังไม่ได้เป็นประเทศสมาชิกภาคีอนุสัญญา
ด้วยมรดกทางวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ของยูเนสโก
ซึ่งผลดีของการขึ้นทะเบียนมรดกทางวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้
ก็จะทำให้ทั่วโลกสามารถจดจำได้ว่า
ศิลปะนั้นมาจากประเทศกัมพูชา
ก่อนหน้านี้ทางการกัมพูชาได้ขอขึ้นทะเบียน
ละครพระกรุณาหรือละครหลวง
และสเบกธมหรือว่าหนังใหญ่ของกัมพูชาไปแล้วด้วยค่ะ